สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะนะคะ

มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

เสาร์อาทิตย์โอ้โห
ต้องบอกแบบนี้เสาร์อาทิตย์ก็เจอกันนะจ๊ะ
แต่ว่าเวลาขยับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยสี่โมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
นาฬิกานั่นแหละมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ
อย่าลืมนะฮะส่งข้อความไลน์มาให้กำลังใจกันได้
พูดคุยทักทายรวมไปถึงคอมเมนต์ประเด็นข่าวต่างที่เรานำเสนอไป

ก็อยากจะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นด้วย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องความคิดส่วนบุคคลก็มี

ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

มีหนุ่มคลั่งยาแล้วเผาไม้กลางถนน

วอนเจ้าหน้าที่ช่วยจัดการ
หมอปลางานเข้าอีกแล้ว

พาไปดูเรื่องแปลกกับการเสี่ยงทาย
ดวงชะตาด้วยไข่
ไข่ไก่เสี่ยงทาย

มามากลับมาในเบรกนี้จะพาไปดูเรื่องแปลก
เรื่องของการดูดวงส่วนใหญ่เขาก็ดูมือบ้างดูจากไพ่บ้างก็ว่าไป

แต่ที่นี่ครับดูดวงชะตาจากการแกว่งไข่ไก่ครับ

คันได้ยาวขึ้นกันนะปู คันได้เตียนโยงขึ้นโยงขึ้นปูยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นแห้งแห้ง แห้งแห้ง
คนนี้กันปูกันเสียได้ไว้นี่ไปแห้งมนมนมนมนมนมนนิมนนิมนนิมนนิมนนิมนเออ เขาจีถือว่าไหนเขาจีมีสวกบ่มีสวกไปแห้งไว้ เด้อไป มนอย่าหยุดเต้นขึ้นเต้นขึ้นเต้นขึ้นเต้นขึ้นเต้นขึ้นเอออ้าว ระวังลง ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ใช่ครับคุณแกว่งไข่ได้บาลานซ์มาก

เป็นไปได้ยังไง อะพิธีเสี่ยงทายดวงชะตาด้วยการ นั่นน่ะสิ
แกว่งไข่ไก่โดยพ่อปู่ฤาษีคัมภีร์คัมภีร์ปัญโยพระมหามุนี
ครูธรรมเก้าโกรธประจำอาสมแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
เขามีชื่อสั้นด้วยนะฤษีต้ม อ่าเรียกง่ายๆสั้นๆนะ เออ
ฤาษีต้อมนะเรียกสั้นๆก็ได้ฤาษีต้อมพิธีกรรมเนี่ยเหมือนว่า
พ่อหมอเนี่ยทำพิธีนะและจะทำการอัญเชิญปู่ฤษีมาอยู่ในไข่ไก่ดิบ
แล้วก็ให้ผู้ที่มาดูดวงเนี่ยถือเชือกไว้ด้วยนิ้วหนึ่งนิ้วนะ
และต้องอยู่นิ่งจากนั้นพ่อหมอก็คือฤษีต้อมเนี่ยแหละครับ
จะถามพ่อปู่ฤษีในเรื่องของการที่จะมาดูดวงหากถามแล้วเรื่องไหนสำเร็จ
ไข่มันก็จะเด้งไปเด้งมาตามที่พ่อหมอสั่งนั่นแหละครับ
อย่างคุณผู้หญิงคนนี้นะคะเขาถามว่าจะถูกรางวัลหรือเปล่า
ถ้าถูกเนี่ยก็ขอให้เด้งวนไปอย่าหยุดแล้วคุณผู้ชมพักไขมันก็เด้งไป
เด้งมาเด้งซ้ายเด้งขวาไม่หยุดเลยนะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
ก็นำมาวางบนข้าวสารและทีนี้คุณผู้ชมค่ะชาวเน็ตเองก็มา
แสดงความคิดเห็นแล้วค่ะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป
เขาเชื่อยังไงกันบ้างมาดูความเห็นแรกเลย
เขาบอกว่าผมเนี่ยเคยทำพิธีนี้ครับตอนนั้นจิตหลุดไม่รู้สึกตัว
หรือเสียขวัญไปเลย เขาก็เลยทำพิธีนี้ เสียขวัญเลยนะ
เพื่อเรียกขวัญจากนั้นก็หายเป็นปกติ
อีกความเชื่อบอกว่ามีความเชื่อครับ
เพราะว่าญาติเคยไปทำพิธีนี้ตื่นเช้ามาได้เงินล้าน
ถือใบโฉนดที่ดินยี่สิบไร่ไปที่ธนาคารเลยบอกอย่างนี้
รวยขึ้นทันตาเขาว่าอย่างนั้นอะ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่น่าเชื่อ
อีกหนึ่งมุมมองครับคุณผู้ชมเป็นมุมมองที่ต่างออกไป
เขาบอกว่าปกติแขนคนเราเนี่ยถ้ายื่นออกไปนานมันจะล้า
แล้วมันก็จะสั่นอยู่แล้วไง บางคนบอกว่ามันก็เป็นหลักของวิชาฟิสิกส์เลย
คือหนึ่งนิ้วมันรับน้ำหนักไข่ได้พอขยับแค่นิดเดียว
เส้นได้มันก็มีแรงทำให้ไม้มันขยับแบบนั้นไงเห็นไหม
ต่อให้แบบพยายามนิ่งแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะมีอาการแกว่งอยู่ดี

เอางี้ ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ประการใด
มันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชม
ถ้ามีความเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วไปทำแต่ความดีเอออันนี้ก็เข้าท่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องความเชื่อแล้วต้องไปหลอกลวงกันอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถูกค่ะ อยากให้มองเป็นเรื่องความเชื่อศรัทธาใครศรัทธามัน
อีกหนึ่งความเชื่อคนชนะก็คือพิธีครอบครูด้วยเสียงปู่ฤษีนะคะ
ระหว่างที่ลูกศิษย์ทำการครอบอยู่ก็เกิดอาการแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะมีอาการแปลกดูเหมือนร่ายรำแล้วก็ทำท่าทำทางอะไรก็ไม่รู้
จนคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ต้องมาช่วยกันจับไว้อะค่ะ ครับ
พิธีนี้คือการไหว้ครูหรือครอบครูนะคะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาแต่โบร่ำโบราณล่ะค่ะ
ซึ่งอาจารย์ที่ทำพิธีนี้นะคะจะมีการอัญเชิญเทพทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนา
มากันทุกเทพอะ มาบรมครูปู่ฤาษีก็มาประทับนะคะ
แล้วก็มีการครอบเสียนประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชาให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์
จะมีการอัญเชิญร่างปู่ฤษีเข้ามาประทับร่างทรงอาจารย์ที่ทำพิธี
แล้วก็จะได้ครอบครูให้กับลูกศิษย์เพื่อความเป็นสิริมงคล
คือในระหว่างทำพิธีครับคุณชิสา
ก็จะมีลูกศิษย์เกิดอาการสั่นอย่างนี้
แล้วแสดงออกด้วยท่าทางต่างๆไอ้อย่างนี้ อ่า อย่างนี้อย่าง นี้เห็นไหม แล้วก็ร้องออกมาด้วยอย่างที่ผมร้องนั่นแหละว้านี่อย่างนี้แล้วก็นี่นี่นี่ยกไม้ยกมือด้วยนะ คืออาการอย่างเงี้ยหลาย เออ อ้าปาก อ้าปาก หลับตาปี๋ เออ ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาบางคนก็มีรอยสักมาของขึ้น ไง เออแล้วอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เนี่ยเขาก็อยู่ละแวกตรงนั้นแหละแล้วเขาได้เห็นเนี่ยดู อ๋ อ
จับเท่าไหร่ก็จับไม่อยู่กระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้ครับ
บางทีคนของเข้าแบบนี้เนี่ยแรงเยอะกว่าปกตินะ
แต่เขาบอกว่าของเข้าอย่างนี้โชว์ลีลากันอย่างนี้เนี่ยนะ
คุณครูซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ก็บอกว่าปิติมาก
ภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์ เป็นอาการปิติปลื้มปริ่มแบบนั้นนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อในการทำพิธีค่ะคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อก็ต้องพูดถึงชายคนนี้
ออกไทยรัฐทีวีทุกวันหมอปลา
วันนี้ครับไปช่วยคนหน่อยเพราะว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
วัยสิบเก้าปีเป็นวัยรุ่นเองอาการคล้ายถูกผีสิง
ชอบไปกอดไปกอดเสาไม้แล้วก็มีอาการแปลก
ญาติพี่น้องบอกหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ
ให้คลิปอันไทยนี่ส่งไปถึงหมอป๋าด้วยหมอป๋าช่วยด้วย
ตอนนี้หลานเป็นแบบนี้มาห้าหกเดือนเลยจ้ะ
อยู่แต่อาการแบบนี้ไปเขาบอกว่าถูกของถูกผี
นี่ไปหาหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็บอกว่าสู้ไม่ได้
ผีแรงมาก กับผีอยู่ในร่างกาย
นี่ก็ว่าเขากำลังหักคอเขาจับหักคอ
ไอ้เวียงเอาออกนี้
ต้นไม้มา อ๋อมันชนไปเฉย บ่
มันเขาจับมันหักไง

ตัวละไหล อีแม่เอ้ย มาตองมัน
โรงเล่าโรงเรียนงอกก็บ่ได้ไปดินี่ก็เขา
คนอื่นเขาไม่ได้ไปเรียนเพราะโควิด

แต่น้องคนนี้ไม่ได้ไปเรียนเพราะ

น่ากลัวจังเลยคุณแล้วอาการเป็นอย่างนี้เหรอคะ

ผมติดสาวเฮ้ยไม่ได้คนละคนกัน

ที่บ้านเกียมตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงจังหวัด

นางรัตนาผู้เป็นแม่ของนายวรคนนี้

วอนเลยวอนขอให้หมอปลามาช่วย

หมอปลาบอกเอาล่ะเห็นอาการแบบนี้แล้ว

เรื่องของเรื่องนายวอนคนนี้ที่มีอาการเนี่ย

มันน่าจะเกิดจากที่ตัวเขาเอาขี้พึ่ง
ป่าช้าที่หิ้งพระของปู่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

ก็เลยทำให้มีผีมาตามเอาชีวิต

แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมีเทพมาสิงร่างฝั่งขวา

มีผีมาสิงร่างฝั่งซ้าย

เรียกได้ว่ามีทั้งเทพดีและเทพไม่ดี

ทีนี้หมอปลาก็เลยขึ้นไปดูหิ้งพระบนบ้านนะคะ
ปรากฏว่าไม่สามารถสัมผัสถึงความผิดปกติใดได้คุณชนะ

ยังไงยังไงในวอนเนี่ยอาจจะโดนคุณสัยมนต์ดำแน่นอนเลย

เพราะว่าเพราะปู่ของนายวอเนี่ยเคยเป็นหมอผี

ทางครอบครัวก็พาไปหาหมอผีหมอธรรมแล้วก็ให้พระช่วยขับไล่

แต่ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า

นายวรเคยมีประวัติเสพยาจนมีอาการทางจิตประสาท

แต่ประเด็นคือว่าหลังจากนั้นไม่ได้กินยาต่อเนื่องไงคะ

หมอปลาเลยบอกว่าเอางี้ละกัน
สรุปอาการของนายวรเลยว่าเกิดจากการหลอน

ก็อยากจะให้มองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มากกว่าศัยศาสตร์นะ

แล้วหมอปลาแกบอกว่ารู้สึกสงสารครอบครัว

ต้องมาเสียเงินมากมายไปกับหมอผี
คือจากนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะนำตัวในวอนเนี่ย
กลับไปดูแลที่บ้านของหมอปลานั่นแหละ

และจะช่วยรักษาให้หายจากอาการหลอนแบบนี้เลย

มของแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาให้ความรักความใส่ใจกันนะคะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านก็หวาดภาวะหนุ่มคนนี้เหมือนกันค่ะคุณชนะ
เพราะว่าคนนี้นะคะเขาเอาไม้
ไม้ที่อยู่ข้างทางมาวางขวางถนน
แล้วก็เอาน้ำมันราดจุดไฟเผาเลยค่ะ

หลานที่เอาไปหยัง ฮะ ผมทำตามที่ครับ พูดเป็นมันมันไม่ค่อยก็ลาบอก เธอที่เอาของใหญ่ไปเผา
ไฟบ่ได้เด้ เพราะว่านี่

โอ้โหแต่พอจุดแล้วก็มาบอกว่าของแท้บ่

คือเรียกว่าทำให้คนแถวนั้นเขาตกอกตกใจ

เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่สามตะบนขามเท่าพัฒนาอำเภอกันธรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นะคะตัวที่ เอาของเอี่ยไปเผาไฟบ่ได้

หนุ่มคนนี้ชาวบ้านเขารู้จักกันดีว่าชื่อนายนรพัฒน์

กำลังไปรื้อรั้วไม้ของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่แถวนั้นแหละ

ชาวบ้านก็โอ๊ยเอามาทำไมมันไม่ใช่ของเธอนะมันของบ้านฉัน

ก็ค้นมาวางไว้จนมันขวางพื้นที่ถนนนะคะ

เอาน้ำมันที่เตรียมมาเนี่ยราดไปที่กองไม้แล้วก็จุดไฟเผาไปเลย
นี่จุดแล้วแล้วก็บอกว่านี่

ของแท้บอของแท้บอ
แล้วก็ขับรถอย่างเร็วหนีไปเลยค่ะ
โหอย่างนี้ครับชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ
เปิดเผยว่าช่วงที่เกิดเหตุตัวเธอแล้วก็ชาวบ้านก็พยายามห้ามแล้วนะ

โอ้ลาดปุ๊บก็เผาไปเลยอะครับ เอาอย่างนี้ละกันก็วอนละ เออนะคะ
ให้ชาวบ้านมาช่วยกันจับกลุ่มแล้วก็บอกยังไงบอกให้ตำรวจ
ให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยจับกลุ่มให้หน่อยชาวบ้านเขาเดือดร้อน
คือก่อนหน้านี้ประมาณสักสองวันนะคะนายนรพัฒน์เนี่ยได้ก่อวีรกรรม
ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปกวนชาวบ้านในหมู่บ้านอะ ไปกวน
คนในหมู่บ้าน แล้วไปไล่เตะสุนัขด้วยได้ข่าวเออ
คุณค่ะทำหลายอย่างจริงชาวบ้านเขาก็กลัวสิแหม
ดูเป็นบุคคลอันตรายหลับนอนก็ไม่ได้เลยทีเดียว อืม
นี่บ่ครับ บ่คือจั่งใด โอ้
เดือดร้อนแล้วค่ะชาวบ้านนี่ตกใจหมด
ขับรถถ่าท้ายไปทั่วไปทีบไปหอดบ้านพุ่นกับไปเตะหมาเขาเจ้า
ขี่รถไปเตะหมาเขาเจ้าย่านมันออกมาอีกนี่ล่ะ
ย้านนะว่าเป็นคือเก่า เขาเจ้าก็เดือดร้อนอยู่
อยู่อยู่บ้านเขาอะก็ไปเผาเผาใหม่เขาเจ้าหมดเลย
น่าจะเป็นเพราะยาค่ะเพราะสาเหตุเบื้องหลัง

คาดว่าอาจจะเป็นเพราะยาใช่ไหม
ไปดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ
นายคนนี้ครับนายสำราญอายุห้าสิบปี

เขาบอกว่า คนที่จุดไฟก่อเหตุนะครับ

ก่อนหน้านี้ลูกชายมีอาการแปลกมา สองถึงสาม วันแล้ว

กระทั่งไปก่อเหตุจุดไฟเผากองไม้
อย่างที่เห็นในคลิป ส่วน ตัวเขาเขาเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่ลูกชาย ค่ะ คุณ
เสพยาเสพติดอย่างแน่นอนนี่ขนาดตัวคุณพ่อนะ พ่อยังยืนยันเลยนะ
พ่อยังบอกเองเลยว่าลูกไปเสพยามาแน่ หลังจากนั้นนะครับ
พอเบาใจได้บ้างเพราะอะไรลูกชายถูกควบคุมตัวแล้ว
ไปที่สพกันธรวิชัย ทางตำรวจก็พบว่าโอ้โหในตัวมียาบ้า โอ้โห
หกเม็ด หลักฐานคาตัวแบบนี้นะคุณผู้ชมก็ต้องทำเรื่องส่งตัวฟ้องศาลจังหวัดมหาสารคามต่อไป
อืมอะท้ายที่สุดแล้วก็เป็นผลมาจากยาเสพติดเพราะว่าหลักฐานชัดเจน
แต่ยังไงก็ต้องไปสืบสวนกันอีกทีนึง ต้นเหตุก็คือพวกพ่อค้ายาบ้าเขาก็มากันใช่ไหม
ตำรวจล่ะครับก็เลยทำงานอย่างเต็มที่พยายามจับพ่อค้ายาบ้าแต่ตัวพ่อค้ายาบ้าเนี่ย
ไหวตัวทันหลบหนีแล้วไปขโมยรถชาวบ้านเพื่อหลบหนีไปดูช่วงวินาทีนั้นครับ
แล้วจากนั้นมีเสียงดังปั้งปั้งปั้งตามมาชาวบ้านเราก็ตกใจสิครับ
รีบหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้เหตุ
ภายในซอยอายรายยี่สิบห้าตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เป็นช่วงนาทีที่ตำรวจ ขับรถกระบะสีดำไล่ล่ารถเก๋งของคนร้ายที่ขับมาในซอย
ยิงปืนใส่ควบคู่กันไปเลยนะ น่ากลัวมากครับโอ้โ ฮ
ในคลิปได้ยินเสียงปืนชัดเจนนะคุณชิสานะ
ไม่รู้ว่าเป็นปืนตำรวจหรือปืนคนร้ายอะสิ
แต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรถเก๋งของคนร้ายสีดำเลยนะคะ
ทะเบียนกไก่ยยักษ์แปดหนึ่งเจ็ดสามกรุงเทพมหานครที่ขับหนีตำรวจเนี่ย
จอดทิ้งเอาไว้กลางซอยอายารา๒๕
แล้วดูสภาพคุณชนะ ยับเยินอะพัง งายไหมคะ โอ้โห เออ
ฝั่งขวามีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงข้างกระจก
ส่วนตัวถังรถก็เป็นรูโหวสามแห่งเลยค่ะ
ไปดูหน่อยว่ารถคันนี้เป็นรถของใคร
เป็นรถของคนร้ายนะคะก็คือนายอาทิตย์ผายรัศมีอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจตรวจค้นในรถไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ครับเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ครับ
สืบทราบมาว่าจะมีการส่งยาเสพติดภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ก็เลยสั่งกำลังส่งกำลังไปดักซุ่ม
เจ้าหน้าที่เห็นแล้วก็เลยใช้รถยนต์เนี่ยปิดทางเข้าออกบริเวณหน้าห้องเอาไว้ก่อน
แล้วก็ทำการแสดงตัวด้วย คนร้ายก็เปิดประตูออกมา ค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถขับรถเก๋งชนรถตำรวจเพื่อเปิดทางหนี
ทำให้รถตำรวจเสียหายไปหนึ่งคันนะคุณชิสา
ใช่ค่ะคุณแล้วคนร้ายเนี่ยก็ยังขับออกมาชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงานโรงแรมเสียหายอีกหนึ่งคันด้วย
เจ้าที่เห็นแบบนี้ตัดสินใจยิงยางเลยค่ะ
ยับยั้งสกัดไม่ให้คนร้ายหลบหนีไปนะคะ
แต่จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ขับต่อนะคะ
ขับไปได้สักพักก็มาจอดทิ้งไว้ในซอยอารยาไอไอยรายี่สิบห้าตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนี่แหละ
แล้วเขาก็ไปชิงรถกระบะเป็นรถกระบะสี่ประตูของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ไม่หยุดเท่านั้นนะคะก็สกัดจับรถเอาไว้ได้ที่บริเวณคลองสิบสาม
แต่คนร้ายหนีต่อไงคุณชนะ ไปขับรถอีกคันนึง โอ้โห
หลบหนีมุ่งหน้าไปคลองสิบสามหนองเสืออย่างไร้วี่แวว
โอ้โหนี่แจ้งให้ทราบตามพิกัดต่างนะ
เอาไปถามนายคนนี้ครับนายนารินฟักเย็นนะครับ
อายุยี่สิบแปดปีเจ้าของรถยนต์กระบะนะครับ
เขาเล่าว่าขณะเกิดเหตุตัวเขากับแฟนสาวน่ะ
ขับรถเข้ามาที่ซอยไอรายี่สิบห้า
เพื่อมาซื้อกล่องสำรองไฟและลงไปรับของ
ซึ่งแฟนนั่งรออยู่ในรถจึงเสียบกุญแจรถเอาไว้
นั่นแหละครับโดยลงจากรถไปไม่ถึงห้านาทีเอง
คนร้ายก็ได้ขับรถเก๋งมาสภาพโอ้โหอย่างที่เห็นล้อยางหน้าแตก
มาจอดตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถของตัวเขา
ตัวเขาพยายามยื้อแย่งแล้วนะเลยโดนคนร้ายเนี่ยเห็นไหม
เขาได้รับบาดเจ็บนะโดนคนร้ายใช้อาวุธปืนตีที่หัวได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็บอกด้วยนะเขาบอกเจ้าของรถว่ากูยืมก่อนเดี๋ยวมาคืน
โอ้โห แบบนี้แฟนที่นั่งอยู่ในรถก็ต้องรีบกระโดดลงจากรถเลยสิคะ
ทางตำรวจก็เลยแจ้ง ทางผู้เสียหายก็เลยแจ้งตำรวจ
ก็เลยพาเจ้าของรถเนี่ยซ้อนท้ายบิ๊กไบท์ตามไปจนเจอรถ

คุณชนะสำหรับเรื่องนี้นายอาทิตย์ผายรัศมีเนี่ยมีหมายจับของศาลจังหวัดจันทบุรีด้วยนะ
โอ้โหเป็นคนร้ายที่แบบว่ามีประวัตินะครับคุณผู้ชมครับ
คนนี้แหละครับมีหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี
ของทางศาลของธัญบุรีนะ ลงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อย
ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูทรคูคศ โดนไปในข้อกล่าวหากระทำความผิดลักทรัพย
โดยใช้ยานผ่านะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดเพื่อพาทรัพย์นั้นไป
หรือให้พ้นจากการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบสวนแล้วก็เร่งรัดติดตาม
ดำเนินคดีต่อไปเอามาให้ดูกันแบบนี้เผื่อใครมีเบาะแส
สำหรับคนร้ายคนนี้ที่กำลังหลบหนีอยู่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวบนท้องถนนต้องเตือนสำหรับคนที่จะข้ามถนน
ย้ำกันนะคะว่าต้องข้ามตรงทางม้าลายหรือสะพานลอย
ไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ
นี่ยังไงคุณผู้ชมหลักฐานชัดเจนเลยค่ะ
ก็คือผู้ชายคนนี้ข้ามถนนมาตรงจุดที่เขาไม่ได้ให้ข้ามค่ะ
แล้วมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งพุ่งมาโอ้โห ชนอย่างจังเลยนะคะ

ค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้

ในเฟซบุ๊คควายขับรถได้ไงนี่แหละค่ะ

เกิดขึ้นที่ซอยโรงเรียนเจริญศุกร์ตำบลหนองรีจังหวัดชนบุรีนะคะ
คนที่ถูกชนเนี่ยอายุมากแล้วนะเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ

ส่วนผู้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บไม่แพ้กันค่ะ
ประชาชนที่เขาอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์ก็เลยช่วยเหลือ
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะกระชั้นชิดแบบนั้น

ซึ่งจากโพสต์เนี่ยก็แสดงให้เห็นความคิดเห็นมากมายหลากหลายนะคือ
นอกจากสะพานลอยแถวนั้นเนี่ยเส้นชะลอความเร็ว

รวมไปถึงทางม้าลายในจุดสำคัญที่บริเวณนั้นน่ะ
มันน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุได้บ้างนะครับ
ค่ะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้เตือนกันทุกคนแหละนะคะ

ข้ามทางม้าลายหรือว่าสะพานลอยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองล่ะค่ะ

เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน

นี้ครับ เนี่ยเห็นไหม

ยิ่งถ้าเพิ่งตกใหม่หรือตกแบบเปาะแปะ

เพราะถนนมันมีฝุ่นละอองอะไรอยู่แล้วถูกไหมล่ะ

แบบเหนียวลื่นอะ

ล้อสะบัดเลยครับคุณผู้ชมครับถ้ามาแบบด้วยความเร็วไม่ทันได้
ระวังแล้วก็แล้วยิ่งถ้าล้อเนี่ยมันสภาพการใช้งานมันผ่านการใช้งานมา
มีแล้วอะใช่ไหมก็หมุนอย่างนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อะก็เตือนกันล่ะคุณผู้ชมยิ่งช่วงนี้นะฝนตกลงมาก็งงฤดูเหมือนกัน
หน้าหนาวแต่ทำไมฝนตกเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
อะมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับฝากเตือนกันใครที่คิดว่าจะไปเซ็นค้ำให้ใคร
ต้องคิดให้เยอะถึงแม้ว่าจะเป็นญาติก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะคุณค่ะมีกรณีที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะ
ที่มีคนเอาชื่อของเธอไปใช้ในการออกรถ
ไม่ได้จ่ายให้ก็เลยถูกสารเรียก

เอาความจริงมาโอ้โห

กูถามนี่ส่งเงินเดือนจักบาทรถมึงอะ

แล้ว แล้วมึงส่งบ่อ่ามันเป็นมันเป็นชื่อ กู อะ เป็นชื่อ คุณถ้ารถ คุณจริง ชื่อรถมึงชื่อมึงออก
แต่มึงดาวน์รถเท่าไหร่คะส่งงวดรถงวด อะแล้วมึงส่งบ่ไหว
มึงคือจังบ่คืนเขา อะกูบอกแล้วกูขอเวลาโควิดมา
กูบอกว่าสองงวดกูจะไปตัดงวดหนึ่งมึงบอก แต่มึงบ่ให้เขา
เป็นหยังกูสิบ่ให้ เขาไปตามหากูอยู่บ้านแก้งก็ไป
เขาไปส่งต่อกูไม่ได้ไปตามไปขาย เพราะว่าส่งไปแล้ว หมายังมึงอะถึงส่งเสร็จแล้ว โอเคนะพี่
คือมันเป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้เสียหายกับคนที่เอารถ
ของเอาชื่อของเธอเนี่ยของผู้เสียหายเนี่ยนะคะไปขอไฟแนนซ์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วนะคะ
ตุการณ์เกิดตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แหละ แต่ว่าเพิ่งจะนำมาโพสต์นะคะ
โดยคุณโชติรสอ้ายนกเขาอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอบอกว่า
ขณะที่เธอไปถึงบ้านของลูกพี่ลูกน้องก็คือคนเสื้อดำเนี่ยนะคะ
คนเสื้อดำเนี่ยใช้ชื่อของตัวเธอไปออกรถขออนุญาต
พักหลังเนี่ยเออไม่ยอมจ่ายเงินค่างวด
ไฟแนนซ์มาทวงเงินกับผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

คือคนที่เขาเอาไปซื้อรถเนี่ยจ่ายไม่ได้
ก็ต้องไปทวงกับคนที่ค้ำหรือว่าคนที่ใช้ชื่อเป็นคนออกรถถูกไหม

แต่ทีนี้ยังไงต่อก็ถูกบ่ายเบียงไง

เออเป็นเรื่องอย่างนั้นไปอีกอะคุณ

ใช่ค่ะเธอก็เสียใจนะไม่คิดว่าญาติแท้
จะทำกันได้ลงคอเพราะเธอเองก็ไว้วางใจแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคุณชนะ

คนที่เขามาโพสต์เนี่ยเขาก็ไปถามหารถไง

ไปถามหารถกับลูกพี่ลูกน้อง

ชักจะงงกันไปใหญ่แล้วสุดท้ายเหมือนจะได้ใจความว่า

เรื่องนี้ต้องไปตามรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วค่ะ

คุณสุชาดาสิริคงนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่นะครับ
ไปเจอกับคุณโชติรสผู้เสียหายนั่นแหละเธอถึงกับร้องไห้เลยนะ
เพราะเธอบอกไม่ไหวแล้วจริงเธอร้องไห้บอกว่าทุกข์ใจไม่รู้จะทำอย่างไร
จะแชร์คลิปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่อ้างอะมีแบบว่า
คือเธอกลัวว่าเธออาจจะถูกคมขู่แล้วมีคนขู่ไงว่าจะฆ่าเธอเลยนะ
เธอเลยปล่อยเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้ข้ามปีนี่มันก็ปีอะไรแล้วล่ะ
หกห้าแล้วเนี่ยเออนั่นน่ะสิครับ
แล้วสุดท้ายเธอตัดสินใจนำมาโพสต์เพราะว่ามีหมายสารหมายสารส่งมาถึงเธอ
ให้ไปขึ้นศาลเจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้เพราะไฟแนนซ์เนี่ยเป็นโจทย์จะฟ้องเธอแล้ว
เพราะเธอเป็นคนเอาชื่อไปออกรถตั้งแต่แรกไง
เออคืออย่างที่เล่าอะนะว่าลูกพี่ลูกน้องมาขอให้ออกรถกระบะให้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อืม
อ้างว่าจะใช้ขับไปเดินสายร้องเพลงต่างจังหวัดรถก็สนุนราคาค่างวดหกแสนบาท
ปีแรกก็ผ่อนใจได้ปกตินะคะจนกระทั่งมามีปัญหาช่วงเดือนมกราคมปี
หกสี่ ไฟแนนซ์เนี่ยมาตามยึดรถแล้วโดยแจ้งว่าขาดส่งสามงวดรวมเป็นเงิน สองหมื่นหกพัน บาท
ครับทีนี้ทางผู้เสียหายคุณโชติรสก็เลยถามไปยังน้องลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
เออเธอก็บ่ายเบียงไงตอบไม่ตรงประเด็นบ้างแล้วก็ไม่ยอมคืนรถให้เออ
ผ่านมาจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เธอบอกอูทนไม่ไหวแล้ว
เอางี้ละกัน เรื่องนี้ต้องถึงตำรวจเลยไปแจ้งความที่สภ.วังน้ำเย็นนะคะ
แล้วก็พาไฟแนนซ์ไปเคลียร์แต่ก็ไม่ลงตัวค่ะเลยมีการโต้เถียงกันขึ้นมาตามคลิปนี้นะคะ เอออ้าว
มึงเป็นแต่คนขี้คู่เหมือนกูเปล่า ปากดีกันแท้ถึงเวลาเขาส่งเองค่างวดค่างวดอะ
ถ้าไม่มีปัญญาออกเองก็ไปหาคนอื่นมาออกให้ โอ้โหไม่เห็นเหมือนที่คุยกันตอนแรกเลย นั่นน่ะสิ
เนี่ยฮะแล้วข่มขู่อย่างนี้เธอก็กลัวไง อ้าวเธอบอกว่าเธอเนี่ยท้อมากเพราะแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวมาตลอดสองปี
พยายามหาทางออกในเรื่องนี้คือยังไงล่ะไฟแนนซ์เนี่ยจะมายึดรถไปแล้ว
แต่รถมันไม่รู้อยู่ไหนอะค่ะแล้วเธอต้องมาจ่ายค่างวดเหรอ
ต้องตามชดใช้ให้ทั้งที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย
แล้วเนี่ยเธอก็อยากให้คนที่ไปออกรถก็คือญาติเธอน่ะเห็นใจเธอหน่อย
เพราะตอนมาช่วยเหลือมันก็อีกแบบนึงใช่ไหมล่ะ
แต่พอจะมาทวงค่างวดเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหมาขู่ใส่เธอแบบนี้มันเป็นไปได้เหรอ ถ้าไม่มีใครว่างหนูก็ไปคนเดียวในป่าในดงมืดค่ำขนาดไหนหนูก็ไป เปลี่ยวขนาดไหนหนูก็ไปหนูคิดว่ารถอยู่ตรงไหนหนูก็ไปหนูไปหาทุกที่ทุกทางในอำเภอวังน้ำเย็นในจังหวัดสระแก้วหนูเข้าทุกซอกทุกซอยในเวลาเดือนหนึ่งหนูเติมน้ำมันรถใหญ่อะ เงินสองหมื่นหนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูเอารถ
หนูเอารถมอไซค์หนูไปเข้าไฟแนนซ์ เพื่อที่จะเอาเงินมาทุนต่อ
ทุกวันนี้ก็ยังส่งรถด้วยยังส่งรถไม่หมดเพื่อที่จะเอาเงินไปตามหารถอีกคันหนึ่ง
โอ้โห มาดูเรื่องของกฎหมายหน่อยนะ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็อธิบายในข้อกฎหมายสำหรับกรณีนี้
บอกว่าผู้เสียหายเนี่ย ถือเป็นคู่สัญญากับบริษัทไฟแนนซ์
เพราะว่าออกรถในชื่อเธอไงแล้วก็ให้ญาติผ่อนเอาไปจ่ายเอาไปเอารถไปใช้
ซึ่งกรณีญาติไม่สามารถผ่อนนะคะก็ต้องได้รับความผิด
รวมถึงรวมถึงมีข้อหายักยอกด้วยนะคือถือว่าได้ข้อหายักยอกมาหนึ่งข้อหา
รวมถึงข้อหารรับของโจรกรณีคนที่รับซื้อรถต่อไปด้วย
ก็ถือว่ามีความผิดไปด้วยนะคะงงเลยงานนี้
จริง โอ้โหก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะขอให้ไกลเกลี่ยกันรู้เรื่องนะครับ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีครับมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งมาร้องเรียนว่าถูกญาติข้างบ้านคุกคาม
คุกคามหนักเลยครับลักษณะคือมาแอบดูตอนอาบน้ำบ้าง
หรือบางทีเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แบบนี้อยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยครับ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็นำคลิปมาแชร์นะคะ
แล้วก็ระบุข้อความว่าชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีศักดิ์เป็นตาของน้องนักเรียนที่ร้องเรียน

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำแค่ลงบันทึกประจำวัน
ไว้เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่มีใครได้รับบาด
เจ็บไงคะแต่ว่าหลังจากนั้นญาติเนี่ยญาติคนนี้ก็กลับมาก่อเหตุอีก
อืมนี่คุณผู้ชมเรามีคลิปพฤติกรรมของญาติคนนี้ที่น้องเขาถ่ายเอาไว้

โอ้โหดูค่ะดูถือไม้เดินปรีมาเลย นั่นดิ
เอางี้ละกันนะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยมันน่าตกอกตกใจแล้วน้องเขาเป็นนักเรียนนะ
แล้วก็บุกเข้ามาในบ้านเขาอย่างนี้แล้วดูดิครับแต่งตัวอย่างนี้เข้ามา
ค่ะ ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและได้พูดคุยกับน้องเอนามสมมุติซึ่งเป็นนักเรียนนั่นแหละ
เจ้าของคลิปที่เขามาร้องเรียนเรื่องแบบนี้แล้วก็บอกนะว่าหนูกลัวมาก
บอกว่าทุกวันนี้หนูเนี่ยนะไม่เป็นอันเรียนหนังสือแล้วแล้วตอนนี้ต้องเรียนออนไลน์เรียนอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
ค่ะ จะไม่รู้ว่าแบบวันดีคืนดีมันจะยังไงอะ จะวิ่งมาแบบไหน
มายังไง อยู่อยู่ก็วิ่งมาใส่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว บุกเข้ามาในบ้านบุกเข้ามาในห้องเลยอะ
นั่นสิครับแล้วบางวันนะจุดผู้โยนเข้ามาใส่บ้านบ้าง
คือให้มันเสียงดังวุ่นวายอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหน้องเขานั่งอยู่ก็ตกอกตกใจอะค่ะ
แล้วอย่างนี้ครับคุณผู้ชมบางวันพ่อแม่ของน้องออกไปทำงาน
น้องเอเนี่ยต้องแอบเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องอ่านหนังสือในบ้านมืด
เพราะกลัวว่าตาที่อยู่ข้างบ้านจะรู้ว่าน้องอยู่คนเดียว
แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายไง อ่าล่าสุดของล่าสุดนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพโพธารามและพมราชบุรีและฝ่ายปกครองเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบแล้วเรียกมาคุยทั้งสองฝ่าย
เพื่อไกล่เกลี่ยค่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ให้คุณตาบันทึกข้อตกลงว่าจะไม่ทำอีกนะคะ
ส่วนสายตรวจก็จะลาดตระเวนให้ถี่ขึ้นป้องกันเหตุเกิดซ้ำอีกนะคะ
ถ้าหากเกิดเหตุอีกน้องกับคุณแม่จะแจ้งความเอาผิดได้ทันที
อันนี้ก็ถือว่าตกลงกันแล้วนะคะเรื่องนี้สิคะจะตกลงกันได้ไหมยังไง
เป็นเรื่องของเสียร้านวัสดุก่อสร้างจ้างรถดูดซ่วมมาดูดซ่วมให้กับคนงานที่อยู่ในแคมป์นะฮะ
ได้ค่าตกลงเนี่ยห้าพันบาทเออแต่เสียบอกแพงไปอะต่อหน่อยละกัน
คนที่เขาดูดซ่วมไม่พอใจเทเทสิ่งที่ดูดมาไว้ตรงนี้เลยค่ะ
นี่คือลักษณะคือเขาขับมาแล้วนี่คือขับมานี่ยังไม่ได้ดูดนะ

ตรงมานี่เปิดไฟกระพริบด้วยนี่มาแบบดีๆเพราะจะมาทำการดูดสิ่งปฏิกูล
ค่ะ เออดูดซ่วมที่บ้านพักคนงานน่ะนะคะ พูดง่ายมาดูดซ่วมนั่นแหละ
ที่อยู่บริเวณเลขที่แปดสิบสองทับหนึ่งหมู่สาม นี่แต่ไอ้ตอนกลับนี่แหละ
ปัญหาเกิดเพราะตกลงกันไม่ได้ว่าเป็นไง แฉะไปหมดเลย

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
ที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
นายสมคิดอนันต์วิทยารังศรีอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้านวัสดุเกาะสร้าง

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองออกไปดูงานข้างนอก
ลูกน้องเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจ้างรถดูดซ่วมมาดูดซ่วมคนงานหน่อยนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร
มีทั้งหมดสี่ขอบลึกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร

คนงานก็แจ้งว่าค่าบริการ ห้าพันสองร้อย บาท
โอ้โหเสียบอกอุ้ยทำไมมันแพงจังเลย
งั้นขอคุยกับผู้ให้บริการหน่อยนะ
แต่เสียบอกมันก็แพงอยู่ดีดูดซ่วมสี่พันห้าเลยเหรอ
ก็เลยบอกให้อีกฝ่ายนั้นรอก่อนเดี๋ยวเสียจะกลับไปหาที่บ้าน
อ้าวแต่ไอ้ฝ่ายที่เขามาดูดซ่วมแบบเขามารอไม่ไหวแล้วไง
กระทั่งเดินทางมาถึงบ้านปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเทแล้ว

เทสิ่งปฏิกูลลงไปแล้ว
แล้วเทหน้าบ้านเนี่ยเปียกแฉะเละเทะเหม็นไปทั่ว
ก็ทำให้คนงานก็ต้องนำรถไถยังดีนะครับ
นี่คือสภาพที่คนงานเขานำรถไถเนี่ยนะฮะ
มาเกลี่ยเอาดินมาเกลี่ยมากองเอาไว้เพื่อกำจัดกลิ่น
กำจัดเศษปฏิกูลกำจัดมวลสาร
ที่มันกระจัดกระจายอยู่หน้าบ้านของเสีย
อย่างนั้นครับแล้วยังไงรู้ไหมเสีย
บอกเสียแบบนี้เสียไม่ยอม ทำไงอะ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนที่สภบ้านบึง
เตรียมเอาผิดกับคนที่รับจ้างดูดซ่วม
ที่ปล่อยสิ่งปฏิกูลลงกลางถนนหน้าบ้านของเขานี่กล้องภาพ
จากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยเอาไปลองฟังเสียงของเสียเขาหน่อยฮะ
เขาเรียกห้าพันสองไอ้เมียคนขับรถก็โทรหาผม
ผมก็เลยบอกห้าพันสองนี่มันแพงเกินไป
ผมก็เลยปกติมันก็ดูดอยู่ประมาณสี่ร้อยเต็มที่ไม่เกินหกร้อยบาท
จากนั้นผมก็ขอคุยกับ คนที่มาดูด
ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมันแพงไหมคุณเรียกตั้ง ห้าพันสองร้อย เขาก็เลยลดเหลือ สี่พันห้าร้อย
ผมบอกเฮ้ยมันก็ยังแพงอยู่นั่นแหละ
อย่างนั้นลูกน้องผมไม่มีตังค์ต้องเบิกตังค์ที่ผมคุณรอผมประมาณสามสิบนาที
จากนั้นผมมันก็บอกว่าไอ้คนที่มาดูดก็บอกว่า รอไม่ได้หรอก
เขามีธุระต้องรีบไปผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณต้องการตังค์เนี่ย
คุณก็ต้องรอผมได้แค่สามสิบนาทีใช้เวลาไม่นานหรอก
ผมพยายามเร่งรถมา พอผม ขับรถมาถึงบ้านปุ๊บ
เขาก็ปล่อยสิ่งปฏิกูลเนี่ยลาดเต็มหน้าบ้านผมเลย
อ้าว ถามหน่อย ห้าพันมันแพงไหมมันเป็นราคายังไง
ราคากลางมีหรือเปล่าสำหรับเรื่องของการดูดซ่วม
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปสอบถามผู้ประกอบการ
เรื่องของการดูดซ่วมกับสิ่งปฏิกูลในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
อีกเจ้าหนึ่งไม่ใช่เจ้านี้นะ เอาคนละเจ้าสิเจ้านี้ก็คงคุยไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทหรือว่าราคาเต็มที่มันอะไรยังไงกันแน่

ผู้ประกอบการที่อื่นนะเขาบอกว่าราคาจริงน่าจะอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้
ราคาน่าจะประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย บาท

อาจจะเพิ่มค่าน้ำมันเข้าไปหน่อยก็เป็นห้าร้อยบาท

เออแต่ถ้าห้าพันมันก็ถ้าอย่างนั้นมันก็แพงตามที่เสียเขาบอกจริงอะนะ
เออแล้วเขาบอกว่าต้องสังเกตรถดูดซ่วมที่ถูกกฎหมายด้วยนะ
ต้องมีเลขที่อนุญาตอย่างชัดเจนที่อยู่ข้างรถด้วย

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้า

คู่กัดสะบัดข่าว
อยู่ดีไปเจอกับรถที่เปลี่ยนใจเปลี่ยนเลนกระทันหัน

โหแบบนี้ก็ตกอกตกใจเลยสิครับ

คือเลนมันจะหมดแล้วค่ะคือเลือกไม่ถูกจะตรงหรือจะเลี้ยว
ถูกป่ะแล้วสุดท้ายพอมันถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะออกซ้ายครับ
ก็ออกมาเลยอะค่ะ แต่ออกซ้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหลือเลน
โอ้โหพอเบียดชนไปแบบนี้แล้วกลายเป็นว่า

โอ้โหแล้วผู้เสียหายเนี่ยก็จอดนิ่งอยู่ตรงนี้

ก็เสียหายเลยคุณผู้ชมคุณตำรวจก็ต้องมาช่วยดูแล

เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะตามตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ

เจอคู่กัดสะบัดข่าวได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ

พรุ่งนี้พลาดไม่ได้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์รออยู่
ติดตามกันด้วยผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรก

คุณจะไม่เคยเจอที่ไหนในไทยรัฐทีวีแน่นอนค่ะ
นาฬิกาวันพรุ่งนี้ติดตามด้วยคู่กัดสะบัดข่าว

เจอกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ